รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

มายืนยิ้มแห้งๆอะไรกันที่นี่

จะบ้าเนี่ยลูกค้าไม่เข้าร้านเลยอะ
เจ๊นิมนต์พระมาสวดบ้างไหม

เอ้าลูกค้าจะได้เข้าร้าน
นี่ร้านเจ๊นี่นะมัน นับวันนี่เหมือนประช้านะ

เราเปิดร้านสไตล์วังสไตล์วัง
วังอะไร วังเวง วังเวง
มันก็จะวางเวงอย่างนี้แหละ

ใส่หัวนี่คืออะไร

เขาให้ดูร้านไปดูแลทำไม
ร้านเราใหญ่โตขนาดนี้ของมีทุกสิ่งทุกอย่าง
แต่หน้าแปลกไม่มีลูกค้าเดินเข้าเลย

เราเปลี่ยนไปขายของอย่างอื่นกันไหม

ลูกหมา ปลาโลมาอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมเจ๊ไม่คิดหาอะไรบ้าง

แล้วถ้าเบิร์ดเป็นอะไรได้ เอ้าไอ้เบิร์ดหน้าตาต้องคอยรับแขกสิ เออ เป็นเด็กเสิร์ฟ โอ้โห
รับแขก โอ้โหรับรถยังไม่มีใครกล้าขับเข้ามาเลย นึกว่าป่าช้า มันนั่นแหละ
งั้นลองให้พี่บอลกับนครเป็นลูกค้าก่อนไหม

เป็นเด็กเสิร์ฟ แต่ติ๊บดีนะโว้ย จริงดิ จริงหรือเปล่า อะงั้นลองดู

จะเป็นแขกมาเที่ยว มากูสั่งก่อนเลย

อ้าวสวัสดีจ้ะมีอะไรกินบ้างจ๊ะ
มีทุกอย่างครับทุกอย่างมีหมด
อ้าว มี ตกลงมีหรือ ไม่มี ทุกอย่างมีหมดเออ

อะ มามีหรือไม่มีไม่มีแล้วหมด
คือเอาเอา เออมันจะมีหรือเปล่า ไม่กินกันไม่งั้นไปกินร้านอื่นเพราะเออเอายังไง มันจะมีหรือเปล่า
กินร้านอื่นนะ มันจะ หมดหรือมี บอกมาเลย ใช่บอกมา ถามเองเลย เอาหมดหรือมีบอกตกลงมีหรือเปล่า หมดเปล่า นี่กำลังจะสั่ง สั่งเลยง่ายๆ อ๋อ
ไก่อบภูเขาไฟ ไก่อบภู
นี่น้าจะบ้าเหรอ เอาแล้วเป็นเรื่องแล้วนะ
บอกน้าแล้ว น้าสั่งไก่อบภูเขาไฟ

ไก่ลูกไก่จะอยู่ยังไงทำไมไม่มีสมอง
สั่งอย่างอื่น

เตาถ่านก็ไม่ได้ตัดไม้ทำลายป่า

ถ้าเราไม่เจียวปล่อยไว้มันจะออกมาเป็นไก่
นี่เรามาเจียวซะหมดแล้วเจ้าไก่ที่ไหน
อ่าแล้วไก่นี่กว่ามันจะเบ่งไข่มาแต่ละลูก
มันจะต้องเจ็บขนาดไหน

ต้องไปบังคับม้ามาเยี่ยวแล้วทำไมไม่ปวดอะ ฮะ

แกงเฮ้ย แกงส้มยอดมะพร้าวครับ

โอ๊ยเนี่ยเรื่องนิดหน่อย

เอาพวกขนมหวานเบเกอรี่ไหมมาขายคู่กับแบบ
ร้านกาแฟของเราไหมน่าจะดีกว่านะ
เพราะว่าดูจากการรับออเดอร์แล้วเละเทะ
นี่ถ้าเป็นลูกค้าจริงป่านนี้ตีกันคิ้วหักแล้วเนี่ย

ขนมหวานมาขายคู่กับกาแฟ
แล้วเจ๊จะเอาขนมหวานที่ไหนมาขาย
ใครจะกินกาแฟกับทองหยิบทองหยอดอะ ไม่ได้ อะไรนะ มันต้องเป็นเบเกอรี่สิ เบเกอรี่ อาหารแบบขนม

บัตเตอร์กินกับกาแฟอร่อยมากเลย
Butter cake อะ เดี๋ยวให้นครไปซื้อแล้วกันแต่ว่าเลือกมานะ เออ
เอาแบบที่ถูกจะได้แล้วเราเขาจะเอามาชาร์จลูกค้า
ถ้าเอามาแล้วเกิดขายไม่หมดอะ

ไม่เสีย เขามีนี่เขามีบอกวันผลิตวันหมดอายุอยู่ เฮ้ย

แล้วเราจะรู้เลยว่าแบบไหนราคาถูกที่สุด
บัวลอยเผือกสองทับทิมกรอบมะพร้าวอ่อนสามบัวลอยน้ำขิง
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืนของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น
ไม่ต้องตอบคำถามเป็นสิบข้อเงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

เจสซี่จะสามารถผ่านฉลุยไปถึงข้อแจ็คพอร์ตได้หรือไม่
ไปสนุกกันต่อกับแก๊งป่วนของเรากันเลย
ชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือกมากค่ะ
จะบอกให้วันนี้ไม่ต้องบ่นว่าปวดเมื่อยเลย

นะ ให้พี่เบิร์ดไปตามอะไร ฮะ ตามหมอไง
โอ้โหนี่มันปวดไปทั้งตัวเลยเนี่ย
วันนี้จะหายปวดแหละ โอ้โหแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ราคานี่เขาสู้ไม่ต้องกลัว

หมอครับ ใครอะ สวัสดีครับหมอ เฮ้ยสวัสดีครับนี่ ใคร หมอ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เป็นหมอฮะ รักษายังไง
รักษาเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆคุณจะปวดตรงไหนเนี่ยผมรักษาได้หมดเลย
รักษาใครมาบ้าง ป้าข้างบ้าน เล่าให้เขา ฟังไปขอ ฟัง
เป็นอัมพฤกษ์ อัมพฤกษ์ครึ่ง ท่อน ไอ้เคสล่าสุดนี่แหละ ที่ ที่หนักมากๆเลย

บ่นกับลูกหลานอยากตายอยากตายอยากตาย จริงดิ

เป็นไง ลูกหลานนี่วอนเลยท่านไปรักษาเถอะ

ผมไปจูบไม่เกินสามวัน

ตายสมใจอยากเลยตายสมใจอยากเลย
อ้าว ไปรักษายังไงอะ

ผมนี่จูบให้ตายก็ได้ให้หายก็ได้

จูบพี่หลุดมาทั้งเลย

ดู วันนี้น้องผมมาด้วย น้องน้องน้องน้องน้อง เออเอามาเรียก มา น้อง สาว

ม อุ้ย โอ้ทำเป็นตกใจกูสวยกว่าเมียมึงเยอะ

ปวด ปวดตรงจักรแล้ครับ
ไม่ใช่ปัญหา โอ้โห นี่ นี่ นี่

โอ้โห มึงเชื่อไหมกูนั่งหลังนี่กูจะตายอยู่แล้วเนี่ย

ขอความกรุณาเถอะครับพ่อหมอไหนๆก็มาแล้ว

กรุณาเถอะครับพ่อหมอช่วยเถอะ

ดินมาแล้วครับเดินมาแล้วฮะ เดินมานี่ครับเดินมานี่นะ ดูดูข้างใน มามาใกล้ๆมาใกล้ๆหมอ ไม่เคยท้อเลยมึงนี่
ลูกที่หนูบอกบอกบอกพี่อะลูก ปกข้าง
เลย เอานะ โอ้โห

น้องสาวผมนี่นะ

ฮะ โอ้ ยกเว้นจักรแล้
อันนี้คือจุดสุดยอดผมบอกเลย

จิตใจมึงทำด้วยอะไร

ตอนเนี้ย ขนาดจักรเล่ยังไม่กล้าจับเลยของตัวเองอะ นะโม ไปหนูเข้าโขง

ไป นะ

โอ้ยนะปวดตัวไปหมดเลยอะ
วันไหนขายได้ก็ขายได้ขายดี

เยอะมากเลยอะพี่บอล เหนื่อย ค่ะมาเหนื่อยเมื่อยไปหมดเลยเหรอโอ้โหมาปวด ตัวเลย

มามา เอาตกลงใครเป็นหมอเนี่ยคะ

ไม่ได้เอาจักรแล้หนีบผักแล้วใส่กระทะ

มันเป็นศาสตร์โบราณแบบคล้ายหมอแมะ
พอดีเนี่ยแม่ค้าเนี่ยเขาต้องผัดข้าวฉันกินทุกวันอย่างเงี้ย

เนี่ยค่ะปวด แขนนะ คะ แขนแขน เอาเอา
เอาเริ่มจากบนไล่ลงหรือล่างขึ้น

โอ๊ยหนูก็ปวดไปหมดแล้วค่ะ
ต้องจูบเลยป่ะหรือว่าเอาอะไรลงก่อน
มันมีวิธีของหมอแล้วนะ

ยหายปวดเลยอะนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ยืนด่าลูกค้าเนี่ยทั้งวันทั้งคืนอะนะ

ไม่เอาอะไรอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เมื่อยไปหมดแล้วเนี่ย ไอ้หมอนี่ช่วย

เมื่อยมากเลยอะ เมื่อยเนี่ย เมื่อยเมื่อยปากเหรอ เมื่อยเท้า เออเมื่อยเท้าเมื่อยเท้าค่ะเออ เอาเลย
หมอ รักษา แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้เมื่อยข้างบนนะเมื่อยที่ฝ่ามันด้วยอะ เออ ไม่ตรงเนี้ย ถือว่าเอาบุญหมอเอ้ยช่วยคน

มันเป็นฤทธิ์สีดวงรักษาได้ไหมจูบหายไหม
ผมว่า กินผลไม้ไหม

แล้วผลไม้อะไรอะ มีไหม

ถ้าผลไม้แบบมีขนก็ต้องเงาะโรงเรียน

กีวี นี่เขาเรียกว่าสละ สละ

สละอะ สละผลไม้เป็นขน
เออนี่ผลไม้เป็นขนเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ถูกกว่า

แล้วสรุปผลไม้แบบมีขนอย่างไหนราคา

ใครย้ายบ้านล่ะครับเห็นบอกมีขน
เฮ้ยคนละขนแหม
นี่คือคำถามข้อที่สี่ของคุณเจสซี่
เธอจะตอบได้หรือต้องกลับบ้าน
ช่วงหน้ามาลุ้นกัน